ดงแล้วก็นักร้องคนนี้บ้างดีกว่านะคะสองอย่างเลย
คุณจ๊ะนงพนีคุณผู้ชมค่ะนักร้องแต่ละคนเนี่ยนะ
กว่าจะมีงานมันต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะ
มันต้องทุ่มเทที่สุดนะคะจ๊ะนงพนีก็จัดให้
บอกเลยว่าจัดเต็มทุกโชว์นะคะสู้ชีวิตแบบโอ๊ยเอาดี
บางทีว่าฉันชู้สู้ชีวิตแล้วนะ
แต่ด้านเจอเจ้าภาพเอาสู้ชีวิตกลับเข้ามาอีกคุณผู้ชม
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันอาการมันก็เลยออกมาเป็นแนวนี้ค่ะ
อย่างเรื่องการแต่งตัวเนี่ยสาวจ๊ะเขาเกินร้อยอยู่แล้ว
ไปงานไหนต้องสร้างความประทับใจโอ้โห
แต่ละชุดจัดเต็มแทบจะตัดใหม่แทบทุกชุดเลย
แต่เมื่อเจ้าภาพดันเธอเธอฉันไม่ชอบสีลิปสติกเธอ

โชว์ลิฟต์สีนี้ฉันไม่ชอบ

เดี๋ยวฉันทาสีใหม่เลยปาดปาดปาดไปแบบนี้เลยค่ะ
เอาให้ถูกใจเจ้าภาพนะจ๊ะเขาบอกว่าอะไรบริการทุกระดับประทับใจ

นะและถ้าถามถึงช่วงนี้สาวจ๊ะบอกเลยว่า
ใครยื่นแก้วแบบแอลกอฮอลแอลกอฮอล์มาให้เนี่ยไม่ได้นะขอบายนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขางดเหล้าเข้าพรรษาแต่ดูตามภาพเลยนะคะ
แต่ถ้าเป็นผลไม้เอ่ยป๊อปคอนเอ่ยของกินอะไรอย่างนี้
แม่จ๊ะสู้ไม่ถอยนะจ๊ะ

จะมีตำนานทุกที่เลยเหรอ แล้วแดกให้หมดด้วยนะหมดแก้วด้วยนะ เออ ลักษณะ แดกจริงๆเลย
ทางกินจริงจังขนาดนี้ไม่ได้กินข้าวมานะคะที่บ้าน
นี่เขาไม่ได้เอามาขายให้นะ
ฉันเห็นภาพนี้นะฉันจะยื่นน้ำเปล่าตามหรอกนะท่าทางฝืดคอ
โอ้นะคะแต่ชอบกินสไตล์จ้านะคะต้องโบกด้วยนะคะ

เขากำลังเรียกอยู่ว่าเอาน้ำจิ้มมาหน่อยสิ
แฟนรู้ไว้นะจ๊ะช่วงนี้จ๊ะเนี่ยงดเหล้าเข้าพรรษา
ไม่ต้องยื่นแอลกอฮอล์ให้นะจ๊ะ ใช่ แต่มะม่วงเปรี้ยวเนี่ยชอบมากเลยนะคะ